สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ ใหม่ ให้เยอะ
แองจี้สมบัติหล่อนหายไปไหนมา อ๋อหล่อนอยู่สามแซ่บ อยู่สามแซ่บ
สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง มัวแต่ fitting ชุดมาถึงปุ๊บใส่เปลี่ยนชุด สวัสดีค่ะ

อะไรวันนี้ธีมอะไร ไม่มีหรอ ไม่ธีมอะไรค่ะ ธีมของแพง มีเจ้าหญิงฟูฟ่องอยู่ข้างบน วันนี้เมื่อวานที่เราเล่าถ้ำถ้ำนาคาวันนี้ถ้ำนาคาเงียบกริบเลย มีแต่นักข่าวลงกันไปเต็มไปหมดเลย อ๋อเหรอคะ มินเห็นคนเขามาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันที่เป็นคนคนบึงกาฬเองเขาก็บอกว่าเออเขาก็สงสารคนที่ตั้ง
มาจากหลายจังหวัดแล้วต้องมายืนออแบบรอกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เป็นว่าคนก็ไปแออัดกันนี่ยังจะพูดกับพี่มดอยู่บอกโอ้เป็นข่าวติดต่อกันตลอดนะ
ซึ่งเขาบอกว่าวันที่สี่เป็นวันที่เขาบวงสวงปู่อือลืออยู่แล้ว
ปกติเนี่ยอย่างวันนี้รัฐมนตรีก็ไปถึง
รัฐมนตรีบอกโอเคละขึ้นได้วันละเจ็ดร้อยคน
คนที่จองปุ๊บก็ไปจองหน้าคิวเลย
ว่าวันนี้คุณมีสิทธิ์ขึ้น
ใช้วิธีการจองคิวส่วนไกด์ที่ขึ้นไปเนี่ยก็คือตอนนี้จะเป็นไกด์แบบที่อยู่ดีเป็นข้างนอกเข้าไปไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้การลงทะเบียนจะไปเนี่ยไกด์เองก็ต้องไปแบบว่าลงชื่อแล้วก็ต้องมีการจับฉลากแล้ว
คือเอาง่ายว่าดวงใครได้คือคุณก็จะได้ไปวันนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครที่เป็นไกด์ก็จะขึ้นไปได้หมดไม่ได้แล้วตอนนี้
ซึ่งก็ต้องดูกันไปอเมริกาจะเป็นรัฐมนตรีลงเลยนะ
สรุปว่าวันหนึ่งได้ประมาณกี่คนแม่เจ็ดร้อย
คือเราเคยทำถึงพันถามว่าพันได้ไหมได้

แล้วเจ็ดร้อยแต่คิวจริงตอนนี้ถ้าสมมุติเอาแบบตามระบบจริงเลยนะ

ใช่เพราะเช็คล่าสุดเมษาแม่เช็คแล้ว

เพราะปกติเขาจะต้องปล่อยให้ฟื้นฟูธรรมชาติด้วยอะ
เพราะบางทีฝนตกก็จะขึ้นยากหน่อยไหมคะพี่
เพราะว่าทางมันก็จะแบบว่าเปียกอย่างนี้

ขึ้นได้อยู่ใช่ไหมคะ ที่ไปตอนฝนตกที่คือแบบ

แต่แบบเขาก็ไม่ให้คงจริง

ไม่แต่ก็เอาจริงคือมันก็คือวันนี้มันเป็นกระแสถ้ำนาคาเยอะเหลือเกิน
แม่ก็ไปเปิดที่ใหม่สิทรทเขาให้แม่ไปเปิด
นี่ไงที่พี่มดเมื่อวานบอกว่าจะไปดูอีกที่นึงอะ

ข่าวใส่ไข่พร้อมนะคะเผื่อทรทสนใจให้คุณแม่มดดำเปิดที่ใหม่นะคะ
เปิด โอ้เอาคนอื่นไปไม่มีใครไปตามแม่มดดำไปโอ้คนตามไปเยอะมาก
เอาจริง เป็นการสร้างรายได้กับให้กับชุมชนแล้วก็แถวนั้นก็โฮมสตงโฮมสเตย์โรงแรมขึ้นเยอะมาก
ให้เขาใช้ดาราดังเธออย่าใช้ดาราแก่ฉันเลย
ดังกว่าแม่ใครอีกล่ะ เออ เอาง่ายๆว่าเขาบอกว่าจริงๆปู่อือลือเนี่ย
วันนี้พี่ก็พยายามทั้งวันเลยฉันก็พยายามเฮ้ยจริงแล้วไอ้สารปู่อือลือทั้งหมดจริงอะ
เมื่อก่อนมีจริงนะแองจี้เป็นสารเพียงตาเล็ก อยู่ตรงไหนคะพี่
เนี่ยพี่ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ด้วยเขาบอกว่ามันอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า
และเป็นอยู่หัวหัวของหัวของไม่ใช่หัวของเขาเรียกว่าอะไรนะบึงโขงหลง
ตอนหัวหัวมึงเป็นสารเพียงตาเล็กเล็กจริงจริงคือไอ้สารที่เราไปไห้กันอยู่ปัจจุบันนี้
เมื่อก่อนมีตำรวจคนหนึ่งเขาฝันฝันว่าพญานาคให้มาสร้างนี้
คือก็ไม่ใช่ของเก่าของแก่ของเก่าของแก่จริงเขาบอกว่าอยู่ที่นั่นเป็นสารเพียงตาเล็กด้วย
อ๋อพี่ต้องไปตามหา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวจะไปถามไปถ่ายกระชาพากัน
แล้วก็เหมือนวันนี้ถ้าสมมุติคุณไม่ได้ไปอะอย่างน้อยคุณไปไหว้ที่อื่น
เพราะว่าตอนไอ้เกาะดอนแก้วดอนโป่งที่เมื่อวานพี่เล่าให้ฟัง
ค่ะเมเอ้ยชาวบ้านน่ารักมากชาวบ้านในพื้นที่อะ
แต่ปรากฏว่าได้มาปุ๊บสิ้นเดือนปุ๊บชาวบ้านเขาก็หุ้นเงินกันทั้งหมด
ต้องเก็บขยะด้วยลงมาอีก
เพราะทุกคนเอาบายสีไปหมดเลย

สมมุติฉันรวยอย่างนี้ฉันก็เปิดทัวร์เลย

ซึ่งตอนนี้อันนี้ไม่ได้แล้วถ้าทำแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
ซึ่งวิถีชาวบ้านจริงคืออะไรชาวบ้านที่อยู่แถวบึงโขงหลง
จริงขอพูดแทนชาวบ้านบึงการอะ เวลาเขาพาเดินขึ้นไปเขาได้ครั้งเท่าไหร่รู้ไหม
บาทสามร้อยบาทหรือพนักงานที่แบบว่าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานจริงเงินเดือนเดือนไม่ถึงหมื่นอะ
แล้วเงินที่เขาได้ทิพย์กันเขาจะมารวมตัวกันแล้วก็ไปสร้างเป็นบันไดให้คุณขึ้นไปถ้ำนาคานั่นแหละ

คือนี่คือวิถีชาวบ้านจริงเขาแต่ปรากฏทุกคนมันเป็นกระแสกระแสเนี้ย
ทุกอย่างมันดูเป็นธุรกิจหมดแล้วตอนนี้ ทุกอย่างเป็นผลประโยชน์หมดเลย
ธุรกิจทุกอย่างเป็นธุรกิจกลายเป็นคนที่มีเงินเยอะมันไม่ใช่วิถีชาวบ้านแล้วไงหนู
ก็โรงแรมเต็มหมดคุณแองจี้หล่อนเช็คไปเต็มหมดไหมล่ะโรงแรมอะ

โรงแรมไม่มีเหลือเลยขนาดน้องจะไปยังไม่มีเหลือเลย

เต็มแบบเพราะอะไรคนก็จะมีเงินก็จะไปเอาเงินไปจองโรงแรมไว้ก่อน
สมมุติไปจองห้องละห้าร้อยก็มาปล่อยต่อสักแปดเก้าร้อยก็เป็นกำไร
แต่คนนี้ไอ้วิถีชุมชนจริงเขาไม่ได้คนชาวบ้านจริงที่เขาพาขึ้นไป
เหมือนเด็กนักเรียนตอนโควิดเนี่ยเด็กเขาก็จะได้เงินครั้งหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท
เวลาที่เราให้สินน้ำใจน้องเขานั่นคือเขามีอยู่แค่นั้น
แต่กลายเป็นคนนอกพื้นที่ไปโอ้โหเปิดเป็นบริษัทใหญ่โตเลย
ทำระบบเขาเสียตอนนี้เขากำลังปรับระบบใหม่อยู่

ต้องแต่ถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมตัวฉันคือเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์
แค่นั้นแหละแต่ก็เดี๋ยวจะไปดูซิว่าสารอันแรกอยู่ไหนอยากไปถ่ายเองเลย

ถ้าไม่ไปด้วยรถทัวร์หนูไม่อยากไปแม่กลัว ทัวร์ลงไงคะ ปกติเขาไปเครื่องบิน เครื่องบิน
ไม่แต่ฉันไม่ขึ้นแล้วนะถ้ำเทิมฉันไม่ขึ้นแล้ว เออเขาไปขึ้นก็
หลายคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะพอมันมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไปตั้งแต่อัลฟ่าเดลต้าใช่ไหมคะ
ก็จะใช้ตรวจในส่วนของนิวครีโอแคปซิต
ซึ่งโดยปกติการเปลี่ยนแปลงสายพันธุไวรัสไม่ว่าจะเป็นอัลฟ่าเดลต้าโอมิครอน
จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสไปร์โปรตีนในเรื่องของการแยกสายพันธุ์
แต่ว่าในส่วนของนิวคลีโอแคปซิตเนี่ยมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง

ในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ก็คือสามารถตรวจได้ทุกสายพันธุ์นั่นแหละ

ี่ห้อไหนตรวจแล้วแบบต้องหลายครั้งมากถึงจะเจอหรืออะไรอย่างนี้

อย่างที่มิ้นบอกว่าบางคนแบบตรวจข้างขวาไม่เจอตรวจข้างซ้ายเจอ
เหมือนเชื้อข้างขวาเยอะกว่าข้างซ้ายหรือว่าแบบเหมือนเราเข้าไปไม่ถึงหรืออะไร
เพราะว่าพอมันตรวจเองมินว่าความแม่นยำมันก็น้อยลง
เดลต้านี่คือแค่แยงไปนิดนึงเจอเลย
แสดงว่าเดลต้าไอ้ความรุนแรงอันนี้คิดเองไม่มีสมการอะไรนะ
คือเขาบอกไอดูเดลต้าเนี่ยเชื้อมันฟูออกมาเลยแหละ
คือมันหาง่ายเลยตรวจปุ๊บเจอได้เลยมันเชื้อมันเยอะมาก
แต่ก็คืออันตรายไหมมันก็อันตรายตรงที่บอกว่า
เขาบอกว่าวันนี้คนหายแล้วมันจะเหมือนมีเสลดติดคอตลอดเวลาด้วยซ้ำ
เขาบอกมันจะยังมีซากเชื้ออยู่
หนึ่งเราอาจจะคลายล็อกเร็วไปหรือเปล่าหรือเราอาจจะประมาทว่า

เธอติดตามกันมาเรื่องสมปอง

สมปองเมื่อวานมีการพูดถึงอู๋ในระหว่างบวชเนี่ย
เอาเงินสิบล้านที่เขาพูดมาตั้งแต่ต้น

คนก็เลยเพิ่งมารู้ว่าอ๋อสิบล้านที่คุณสมปองเขาหมายถึงเนี่ย

คือว่าเขาเอาไปซื้อที่ดิน

ยางพาราให้ย่าเนี่ยสิบทั้งหมดกี่ไร่

กลายเป็นประเด็นขึ้นมามากมายเลย

เฟซบุ๊คแฟนเพจสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ก็คือสอบประกอบที่เราได้ยินกันเนี่ยเรื่องสอบประกอบสอบประกอบสอบประกอบเนี่ย

เขาโพสต์ข้อความระบุว่าจากกรณีที่นายสมปองนครไทยสงฆ์เนี่ย

ที่อำเภอคลองศาลจังหวัดชายภูมิ

เพื่อปลูกยางพาราหรือให้ญาติถือครองที่ดินแทนนั้น
ขณะนี้นายวินโรธทรัพย์ส่งสุข
เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมขอเรียนชี้แจงว่า
พื้นที่ที่เป็นข่าวเดิมเป็นพื้นที่ป่าสงวนฮะ
แห่งชาติภูซำผักหนามตามกระทรวงตามฉบับที่ห้าร้อยสามสิบ
โดยสอบประกอบเนี่ยได้รับที่ดินมา
แล้วก็มีพระราชกฤษฎีนะฮะกากำหนดเขตที่ดิน
ท้องที่อำเภอคลองศาล อำเภอหนองบัวกิ่ง หนองบัวแดงกิ่ง
อำเภอพักดีชุมพลอำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรสมบูรณ์
อำเภอแก่งเคาะอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ให้เขตเนี่ยปฏิรูปที่ดินตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ
ตามราชกิจจานั่นแหละนุเบกษาเล่มที่ร้อย
ก็ประกาศให้อำเภอคลองศาลเป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งอำเภอ

ก็แสดงว่าตรงนี้ก็คือเขาได้ออกมาจากอุทยานแห่งชาติแล้ว

ตอนแรกพี่ศรีเขาบอกเขาจะไปเช็คหน่อย

ข่าวว่าจะไปไปบุกลุกที่ดินป่าไม้ป่ะ

วันนี้สอบประกอบเขาออกมาพูดว่าอ๋อไม่ใช่
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยสอบประกอบเขาออกมาทำเกี่ยวกับ
ให้ชาวบ้านทำเกษตรกรรมที่ดินทำกินแล้ว

แต่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดชายภูมิเนี่ย
เขาเข้าดำเนินการสำรวจรังวัดที่ดิน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และก็สาม
เพื่อให้ได้ขอบเขตเนื้อที่ของแปลงที่ดิน
ในแต่ละแปลงแล้วก็รายชื่อผู้ครอบครองที่ดินฮะ ต่อมาปีสามเก้าสปกและกรมป่าไม้
เขาก็ทำการตรวจสอบก็คือต้องตรวจสอบรังวัดเอ่ยไปตรวจสอบวัดที่ดินเอ่ย
นะฮะป่าสงวนแห่งชาติภูซำผักหนามจังหวัดชายภูมิเนี่ยในส่วนยังเป็นป่าเนี่ย
ออกจากเขตปฏิรูปที่ดินตามบันทึกข้อตกลงนะครับเพื่อกันคืนที่
เพราะบางทีเนี่ยเอามาปุ๊บบางส่วนถ้ามันยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์อยู่
มันเอามาทำไม่ได้ไงมันต้องคืนป่าเข้าไปไงถูกต้องไหม
คือเอาง่ายเขาก็ทำไปทำมา ก็เนื้อที่ประมาณหมื่นกว่าไร่นะ
แล้วก็เขาได้แบ่งออกมาเป็นสองแปลงคือ อาร์ เอฟ แปลงที่สิบห้านะฮะ
เนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่แล้วก็ อาร์ เอฟ แปลงที่ยี่สิบเนี่ย
เนื้อที่ประมาณสี่พันกว่าไร่ เมื่อทราบข่าวสอบประกอบเนี่ย
ได้มอบหมายให้สอบประกอบชายภูมิเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทันทีที่ดินส่วนใหญ่อยู่นอกเขตดำเนินการปฏิรูปที่ดิน
มีเพียงหนึ่งแปลงครับเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่ที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน
และเกษตรกรซึ่งผู้ได้รับอนุญาตและคงทำประโยชน์ที่ดินได้
โดยการปลูกหมากมะพร้าวทั้งนี้สอบประกอบไม่ได้นิ่งนอนใจ

เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว

ก็คือมีหนึ่งแปลงที่ยังอยู่ในเขต
ใช่คำว่าที่ยังยังเหมือนจะมีปัญหาก็คือหนึ่งแปลงเจ็ดไร่
เรื่องบุกลุกป่าตัดออกไปได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้เข้าอยู่ในเขตอุทยานหรือว่าป่าสงวนแล้ว
แต่ทีนี้ที่ต้องตรวจสอบก็คือมันยังเป็นพื้นที่ทำกินอยู่หนึ่งแปลงเนี้ย
ที่มันเป็นพื้นที่ของที่คุณสมปองไปซื้อเอาไว้
อันนี้สอบประกอบบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเพิ่มเติมว่าจะยังไงและจะมีการดำเนินการแบบไหน
แต่เบื้องต้นเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว ที่เราเคยได้ยินคดีกันมาคืออะ ไม่ได้อยู่ในป่า
สมมุติ บุกรุกป่าสงวนอย่างเงี้ยอย่างนั้นคุณผิดแล้ว ไปสร้างอะไรกันตาม บุกรุกป่าสงวน อย่างกรณีที่บอกคุณแม่
กรณีของลุงพลป่ะที่สร้างพญานาคป่ะ อ่าใช่ อันนั้น คาบเกี่ยว อย่างนั้นปลูก ป่าสงวนอะ
ค่ะทีนี้พอสอบประกอบมาชี้แจงแบบนี้มีความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊ก
สมปองนครไทยสงฆ์สามชั่วโมงที่แล้ว
คือน่าจะหลังจากที่ไปออกรายการโหนกระแสพี่หนุ่มคิดว่านะคะ
ก็คือเขาโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะบอกว่า
ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ
และขอเวลาเพื่อที่กลับมาสร้างความสุขให้ทุกท่านอีกครั้ง

ตอนนี้คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นหมื่นแล้วนะคะ

เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ไปซื้อที่ดินผิดกฎหมายมา
ที่ดินของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในคำว่าสอบประกอบ
ก็คือมันต้องใช้การการเกษตรนั่นแหละ

ตอนนี้มันเหลือแค่เจ็ดไร่ที่จะต้องมีการตรวจสอบกัน
เมื่อกี้เราอ่านกันมานี่เป็นภาษากฎหมายอ่านไปยังงงไปเลย

ที่ว่ามันไปอยู่ในเขตพื้นที่หรือเปล่า

ลุงพลที่ลุงพลโดนไปสร้างพญานาคในพื้นที่ป่า

แสดงว่าบ้านลุงพลขนาดมีบ้านอยู่แถวนั้นเยอะแยะเนี่ย

แต่ก็ต้องไปดูเงินที่ได้มาจากซื้อเนี่ย

ของอะไรยังไงแบบนี้อีกแต่ว่าเรื่องนี้เขาเขาพูดติ่งที่ดินไว้นิดนึงเหมือนกัน
ที่ให้สัมภาษณ์กับพี่หนุ่มในโหนกระแสบอกว่าก็แล้วแต่กฎหมายไอ้เรื่องเจ็ดไร่ตรงเนี้ย
ถ้ากฎหมายจะว่ายังไงเขาก็ยินดีทำตาม
กฎหมายทุกอย่าง แต่ก็โดนปกติก็โดนยึดคืนนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะ ใช่ใช่เพราะมันอยู่ในพื้นที่ปฏิรูปอะนะคะ

เขาให้ญาติเป็นชื่อญาติครอบครองหมดเลย

ตระหนักแล้วที่ก่อนหน้านี้ไปพูดเล่นพูดจริง

ก็ออกมายอมรับไกลในหลายท่าทีแหละ

มินนี่เป็นคนที่เก่งมากนะ
มันอ่านข่าวตั้งแต่เมืองนอกตีกันจีน
ยิงนิวเคลียร์การเมืองถามมันปุ๊บมันตอบปั๊บปั๊บ
เรื่องเจ๊ติ๋มทีวีภูเธอยังรู้เลยว่ะ
มันเป็นข่าวใหญ่ไงเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์เขาก็เล่นแบบ
ไทยรัฐเราเราก็เก็บทุกข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็มันก็มันก็เป็นกระแสที่แบบคนอยากรู้แล้วก็พยายามไปหาคำตอบไปสัมภาษณ์ไปอะไร
ก็อยากจะมองจุดสุดท้ายว่าเอ๊ะจะไปอยู่ยังไงหมายความว่า จะในห้างจะออกมาหรือจะไปทำธุรกิจอะไรอย่างนี้

แต่แกก็บอกชัดเจนนะว่าแกไม่ย้อนกลับไป
แกเดินหน้ามาแล้วแกก็จะไม่ตอนที่เขาที่มีรูปที่อยู่บนรถสำล้อค่ะ
แล้วแกมีเขียนข้อความเอาไว้ว่าแกจะไม่แบบย้อนกลับไป
เดินหน้ามาขนาดนี้แกก็จะลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว
แม้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่อย่างนี้

รูปนี้แล้วก็ท่านเขียนไว้นะคะ บวชไหม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาเลือกทางนี้มาแล้ว
เขาจะแบบไม่เดินย้อนกลับไปหรือเปล่าไง
อันนี้อันย้อนกลับไปมันเป็นสองกรณีว่า อย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ
ไปอยู่บ้านเขาแล้วเหมือนกับว่าจะเปิดบริษัท
บริษัทนี้คือตัวลูกคุณติ๋มเองอะเมื่อก่อนก็อยู่อังกฤษ เขาก็ไอ้ลูกคนเล็กเขาอะก็จะกลับมาใช้คำว่าทีวีพูเนี่ยแหละ ทำนู้นทำนี้ทำเหมือนจะทำคอนเทนต์ ซึ่งก็ไปเอาเวลามาจากช่องห้าแล้ว ช่องห้า เราไปเอาเวลามาจากช่องเก้าแล้วเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ปรากฏว่าเอ๊ะ พอืม อืม อืมี่ติ๋มเองดูสิให้อยู่ห้องเนี่ยไม่ใช่ห้องชั้นล่างนะ ห้องชั้นสองเลยนะอืม
เขารีโนเวทบ้านให้ใหม่เลย รีโนเวทไหมพี่
ด้วยความบ้านหลังใหญ่มันคงไม่ได้รีโนเวทแบบเยอะแยะอะไร
ก็จะมีสตูดิโอ มีออฟฟิศคงจะไป renovate ออฟฟิศเนี่ย
สำหรับที่จะทำนู่นทำนี่ทำที่แบบว่าแทนที่จะไปต้องไปเช่าที่อื่นเขา
ก็ใช้เช่าสตูดิโอเลยถูกต้องไหม
ต้องเตรียมตัวว่าจะไปเปิดรายกงรายการ

เอาตรงไหมทั้งเรื่องทั้งพี่ตีบทั้งเรื่องเนี่ย

ใช่ เธอจะพูดว่าไงคำถามที่เขาว่ามีคนบอกว่ามาจับ
ผิดว่าทำไมจับพุงกันจับแขนกันเหรอแองจี้
ปรากฏวันดีคือดีแม่ก็มีคนโทรมาเล่าให้ฟังแบบว่า

เอ๊ะใช่เหรอน้องแองจี้ที่มีข่าวเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แต่เราก็เอ้ามันจะพูดได้เหรออะไรอย่างนี้บางอย่างแม่
อย่างเรื่องกรณีแบบว่าคนที่เป็นเจ้าสัว
ให้เป็นแบ็คให้ตกลงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรหรือเปล่า

ก็นั่นแหละแม่แล้วแล้วคนนั้นคนที่เขาส่งรูปอะไรมาก็
ก็สวยอะแม่นึกออกป่ะ สิ่งที่เขาเล่าเอาอย่างนี้
สิ่งที่สมปองเล่าอย่างนี้เขาก็ถามเอาง่าย
คนก็อยากจะรู้เหมือนเธอนั่นแหละว่าสรุปแล้วสมปองกับพี่ติ๋ม
มีอะไรกันหรือเปล่าซึ่งสิ่งอะถูกป่ะ
หมายถึงว่ามีความสัมพันธ์อะไรมากกว่าผู้ร่วมงานไหม
ถูกคือแบบว่าปรากฏว่ามีคนไปขุดภาพน่ะ
มีพี่ติ๋มจับมือสมปองมีพี่ติ๋มจับพุงสมปอง
นางก็ตอบวันนี้สมปองตอบพี่ติ๋งบอกเฮ้ยสิ่งจริงพี่ติ๋งก็พูด
พี่มีแฟนอยู่แล้วอืม
ก็บอกนางมีแฟนอยู่แล้วจะไปมีได้ยังไง
วันนี้สมปองเต่าเรื่องความรักนั้นน่ะ
ยืนยันไม่มีภาพที่ปรากฏในเฟซบุ๊ค
ถ่ายรูปคู่กับหญิงสาวคนอื่นน่ะ
เขาไม่ได้มีอะไรกับพี่ติ๋มเขาไม่มีอะไรกับพี่ติ๋ม
ส่วนข่าวที่บอกเฮ้ยดูสิศึกมาปุ๊บแล้วใจแตกเรื่องผู้หญิงเลย
ทำไมมีข่าวกับผู้หญิงน้องขายเคฟจำได้ไหม

คือรถเบรกดูน้องโอลิฟต์ใส่เสื้อ
น่ะตอนนั้นเคปอะเขาก็ถามว่ามีอะไรไหม
บอกภาพที่ปรากฏในเฟซบุ๊คถ่ายรูปกับผู้หญิงสาวคนนั้นน่ะ

น้องชมพู่ด้วยน้องโอลีฟด้วยถูกต้องไหม
แต่ยืนยันเป็นเพื่อนกันเท่านั้นยืนยันแบบล้านเปอร์เซ็นต
โดยอีกฝ่ายเนี่ยมีสามีมีลูกแล้ว
ว่าอย่างนั้นอันนี้คือน้องโอลีฟ
ซึ่งสามีของน้องชมพู่ก็เป็นเพื่อนกันลูกของน้องชมพู่ก็เป็นหลานเลยเขาว่างั้น นะ
แล้วก็น้องชมพู่อะก็เหมือนประมาณพี่ติ๋มเนี่ยเอาพูดกันได้ไหม

พี่ติ๋มอะหึงหรือเปล่าสมปอง
พี่ติ๋มเขาหึงเลยป่ะถึงมีเรื่องนี้เกิดขึ้น

ก็มีคนไปคนก็ไปหาว่าแบบว่าพี่ติ๋มหึงสมปอง
นางก็บอกว่าชมพู่เป็นสาวคนเดียวที่พี่ติ๋มพูดถึง
คือพี่ติ๋งบอกอย่ามีฟงมีแฟน

โดยพี่ติ๋มเนี่ยอาจเป็นห่วง
แต่ระหว่างผมกับชมพู่ไม่มีวันเป็นไปได้
ผมไม่ได้ชอบมันและไม่มีวันจะเป็นไปได้
น้ำหน้าอย่างมันเหรอจะเป็นเมียผมไม่ได้ไม่เคย
ไม่เคยคิดเกินเลยนะคือเหมือนเขาพูดทำนองให้สนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย

โดยบอกพี่ติ๋มไปแล้วตอนนั้นยังบอกพี่ติ๋มด้วยว่า
ถ้าได้คุยกับชมพู่แล้วจะรักเพราะเขาเป็นคน
ก็กำกวงเนาะนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถ
โดยบอกคุณเต้คุณเต้คือใครลูกชายพี่ติ๋ม
ตอนนั้นก็บอกให้ลองมาคุยยืนยันว่าเป็นเรื่องของน้องชมพู่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ย้ำเรื่องคบเพื่อนอยากตัดสินใจเองเนาะ
ใช่อันนี้เขายืนยันตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าเรื่องความสัมพันธ์กับใครก็ตามเงี้ย

ซึ่งคนเขาก็ถามวันนี้ในรายการเขาก็ตอบอ้าวนี่แม่รูปพุงกัน
พี่ติ๋มรูปพงรูปพุงกันมันหมายความว่าอะไร

เขาก็ยืนยันวันนี้เขาก็ยืนยันกับกัญชัยเนี่ยแหละว่าไม่มีแน่นอนเรื่องชู้สาว
ติ๋มเป็นพี่สาวคนหนึ่งเหมือนพี่บุ๋มปนัดดาเลย
การมากอดหรือจับพุงเป็นเรื่องความเอ็นดูถือว่าเป็นพี่น้องแล้วก็เคารพกัน
พี่ติ๋มมองตนเป็นลูกด้วยซ้ำไป ขออย่าไปมองอย่างนั้น
พี่ติ๋มไม่มีทางคิดกับเขาอย่างนั้นแน่นอน
อันนี้คือทั้งหมดจากรายการโหนกระแสนะฮะ
แต่ก็พูดถึงกันดีแล้วแตกกันทำไมแม่

เออถ้าพูดถึงแล้วสุดท้ายคือไงเรื่อง

ในเมื่อก็ไม่เห็น มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นใช่ไหมล่ะ

เราจะมาแบบว่าโอ้โหมีวันนี้กันได้เรากี่ปีอะ
เราอยู่กันมากี่ปีอะแล้วอันนี้คือแบบว่าไม่นี่ใช้หลักเดือนหลัก
เดียวอืม อืมใช่แหละเดี๋ยวรอออกมาดูว่าเป็นยังไงปัญ
ใช้คำว่ารอดูหรือว่าจบสรุปยังแม่เนี่ยจบยังไง เหมือนยังไม่จบเลย
มันอยู่ที่ว่าเราให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนดีกว่า ใช่คือมินว่าถ้าไม่มีการ
ถ้าไม่มีการตอบโต้กันไปมาหลังจากเนี้ยจบแต่ถ้ามีการตอบโต้หรือว่า
มีใครขุดอะไรเจอขึ้นมาแล้วเขาออกมาแถลงอะไรอีกอันนี้ก็จะยืดเยื้อไปเรื่อย
เพราะเมื่อวานนี้ข่าวที่มันบูมขึ้นมาเพราะพี่ศรี
เฮ้ยมันเริ่มมีปมอีกแล้วปรากฏวันนี้ถึงขนาดขั้นสอบประกอบต้องออกมาประกาศอะ
ว่าไม่มีการบุกลุกป่าไม้อะพี่ศรีนี่เขาน่าทำ
รายการเหมือนกันเนาะ อยากรู้ว่าแล้วรูปแบบรายการเขาจะเป็น ทำไมฮะ

เมื่อเช้านี้หลายคนรถติดกันใช่ไหมคะ
เพราะว่าเดือนที่แล้วเขาเคยมารอบนึงแล้วแล้วเขาบอกว่า
ให้เวลากระทรวงพลังงานแล้วก็รัฐมนตรีหนึ่งเดือน
หาคำตอบและหาทางออกให้หน่อยเรื่องของน้ำมันแพง
เมื่อเช้าก็เลยเป็นวันนัดหนึ่งเดือน
เมื่อเช้าตั้งแต่แปดโมงเนี่ยเขาบอกถนนสายเอเชีย
บางนาตราดแล้วก็กาญจนาพิเศษคือสามเส้นทางหลัก

เพื่อที่จะมาที่กระทรวงพลังงานที่วิภาวดีรังสิต
ครั้งนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเขาใช้ชื่อว่า
เป็นของกลุ่มสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ตั้งเวทีประสัยปักหลักอยู่หน้ากระทรวงพลังงานเลย
นายกริจสุริยพลประธานเครือข่ายภาคประชาชน
เขาบอกว่าคือวิกฤตน้ำมันแพงตอนนี้มันหนักมากจริงนะ
เอาดีเซลเนี่ยลิตรละยี่สิบเก้าถึงสามสิบบาท
เบนซินเนี่ยพุ่งไปลิตรละสี่สิบสองบาทแล้วมันเดือดร้อนจริง
คือเขาบอกว่านายกเอ๋ยรัฐบาลเอยไม่ค่อยเหลียวแลเลย
เพราะดีเซลมันเป็นน้ำมันของชาวไร่ชาวนาใช่ไหมล่ะ
มันไม่ใช่ของคนเมืองใช่ไหมถึงไม่ค่อยมาดูแลเขาเท่าไหร่
ก็เลยอยากจะเรียกร้องขอสามข้อง่ายได้ไหม
ข้อหนึ่งช่วยเว้นการเก็บภาษีน้ำมันที่เก็บอยู่หกบาทเนี่ย
เว้นไปสักหกเดือนถึงหนึ่งปีได้ไหม
เพราะเราต้องเสียภาษีน้ำมันกันอยู่แล้วทุกวันนี้ทุกลิตร
ใช่เขาบอกเว้นให้หน่อยเนี่ยช่วยเว้นเนี่ยหกเดือนถึงหนึ่งปีได้ไหมนี่ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองไอ้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยก็เว้นการเก็บไปก่อนด้วยได้ไหม
เพราะมันต้องเสียเข้ากองทุนอยู่แล้วในการที่จะ support ต่าง

ข้อที่สามข้อนี้น่าจะยากหน่อย
นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอะลาออกไปได้ไหม

เขาบอกเขาขอสามข้อนี้พอจะทำให้เขาได้ไหม
ทีนี้ทางด้านนายจิรุธวิสานจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

คือเห็นใจและเข้าใจพี่น้องร่วมสายอาชีพนะคะ
เขาบอกว่าเข้าใจนะเรื่องน้ำมันแพง
ขนส่งเองก็มีหน้าที่ในการกำกับดูแล
ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าเหมือนกัน
ก็ห่วงยายอยู่แล้วก็เข้าใจถึงผลกระทบด้วย
เพราะมันก็ลากกันมาตั้งแต่โควิดสิบเก้าแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็กระทรวงเอง
ก็พยายามพิจารณาแนวทางในการลดผลกระทบแล้ว
คือต้องบอกว่าทุกวันนี้ค่ะต่อปีมั้งคะ
กองทุนใช้เงินในการตรึงราคาน้ำมัน เจ็ดพัน ล้าน
ตอนนี้กองทุนติดลบอยู่ที่หมื่นสี่พันล้านแล้ว

เพราะว่ามันต้องเอาเงินในกองทุนมาช่วยตึงราคา
คือเท่ากับว่าเราจะซับให้ประชาชนไปก่อน

เอาเงินกองทุนจ่ายไปก่อนปีละเจ็ดพันล้าน

เขาเลยบอกว่าตอนนี้เขาเลยตรึงให้ไม่ไหวแล้วจริง

เขาก็พยายามแล้วที่จะช่วย

ให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านในแต่ละเส้นทาง

คือมันไม่ได้แพงแค่ที่บ้านเราที่เดียวนะ

แล้วก็มีหลายประเทศมากที่

คือพอน้ำมันแพงปุ๊บมันเป็นเรื่องของปากท้องประชาชน

คนไม่ไหวเขาก็ลุกออกมาแล้วเขาก็ออกมาเรียกร้อง

ตอนนี้ก็ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ตอนนี้ก็สี่สิบกว่าแล้วหรือเปล่า
นี้สี่สิบสองไหมคะถ้าเบนซินเนอะ

เคยแบบสองลิตรร้อยเราเคยเจอมาแล้วใช่ไหม?

ลิตรเกือบร้อยหรือสองลิตรร้อยอะ

เติมน้ำมันเหรอเราใช้รถทุกวันอะอืม
ครั้งอะไรอย่างนี้เต็มถังตอนนี้ก็สองพันกว่าแล้วอะ
นั่นแหละคือน้ำมันแพงจริงแต่คือตลาดน้ำมันตลาดโลกมันก็ขึ้น
ก็เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนเหมือนประเทศที่เป็นเจ้าของแบบผู้ผลิตน้ำมันเองอะน้ำมันเขาก็น้อยลง

อันนี้เอาพูดตรงคือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังนั้น
โควิดอะทำไมโควิดน้ำมันถูกยิ่งกว่ายัง
กับน้ำซื้อน้ำเปล่าใช้รถเลยด้วยอะตอน
แต่ตอนโควิดก็มีประเด็นที่อังกฤษก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันเหมือนกัน
เรื่องขนส่งเรื่องอะไรอย่างนี้เราเลยไม่รู้ว่าณตอนเนี้ย
เพราะว่าคือตอนนี้ปัญหามันมีหลายอย่างมาก
โควิดมันก็โยงใยมาถึงรัฐบาลเรื่องการปกครอง
เรื่องคอลลับชั่นเรื่องประชาชนเรื่องความเป็นอยู่
แล้วมันก็ไปเรื่องของแบบธุรกิจด้วย
พอธุรกิจมันเริ่มล้มปุ๊บมันก็เริ่มเหมือนเป็นลูกโซ่ไปเรื่อย
เลยไม่รู้ว่าเขาดีลอะไรกันไว้เขาตกลงอะไรกัน

จะเป็นลงให้ปั่นจักรยานทางจักรยานก็น่ากลัว

มนาคมใช้พวกแบบว่าขนส่งสาธารณะได้ดีขึ้น
ให้คนเราเลิกใช้รถส่วนตัวมากขึ้น

ออกแค่ชานเมืองรถก็ไม่ถึงแล้ว

ห่างไปกี่กิโลกว่าจะมาถึงก็เหงื่อแตกพอดี

แต่ญี่ปุ่นเวลาร้อนก็ร้อนหนักนะ

สมมุติรถไฟฟ้าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปแบบว่า วันนี้รัฐมนตรีภูมิใจไทยเขายังเดินออกกันหมดทั้งทุกคนเลย
ก็เรื่องรถขนส่งสาธารณะไม่ใช่เหรอ
รถไฟบางเส้นมันก็สูง รัฐมนตรีก็ออกมาเรื่องอะไรลูก

อะแต่วันนี้แต่วันนี้เขาได้ประชุมกันหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย

ตัวนี้คะแนนแต่ละอันมันแตกเป็นโหด

ก็เนี่ยเขาบอกอยู่ว่าแบบ

คือเขาบอกว่าไอ้การที่แบบประชุมแล้วล่มประชุมแล้วล่มอย่างนี้
ตั้งใจถ่วงเวลาจนถึงแบบปิดวาระการประชุมหรือเปล่า
สุดท้ายมันก็จะยื่นอะไรไม่ได้ลงมติอะไรได้ไม่

อยู่ในระหว่างการร่างอันนี้ขึ้นมาอยู่

คนพูดถึงเรื่องน้ำมันแพงน้ำมันแพง

หลายประเทศก็เจอปัญหาเช่นเดียวกับเรา

รัฐบาลต้องคำนึงถึงงบประมาณที่มีอยู่
จากการให้เดือดร้อนเนี่ยน้อยที่สุด

เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าปกติเนี่ย

จะให้โฆษกเป็นคนตอบแทน

ถูกต้องป่ะซึ่งวันนี้ทางโฆษกเขาบอกว่า

นะฮะคือมาตรการเพิ่มเติมที่จะช่วยบรรเทาเดือดร้อน
น้ำมันแพงทุกคนมันกระทบหมดตอนนี้
จนทำให้กลุ่มรถสิบล้อเนี่ยออกมาประท้วง

ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็อธิบายแล้วเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นไปแล้ว
ว่าประเทศชาติของเราเนี่ยแล้วก็ประชาชนเนี่ยเดือดร้อน

ประเทศก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกัน
รัฐบาลจำเป็นจะต้องบริหารจัดการให้เดือดร้อนน้อยที่สุด

ก็เดี๋ยวว่ากันต่ออ่าวันนี้มิ้นเจอแล้วที่ลา

จากที่ตอนแรกสัมประธานจะหมดปี

ศูนย์สองโอ้โหเลื่อนไปเยอะเหมือนกันนะ

แลกกับการเก็บค่าโดยสาร หกสิบห้า บาทตลอดสาย

เขาก็เลยลากันยกพักเขาบอกเขาไม่เห็นด้วย

ไม่เห็นด้วยกับการยืดเวลาสัมปทานแลกกับไอ้การเก็บ หก สิบห้าบาทตลอดสายที่ยืด เวลาออกไป
ก็เลยเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยเพียบเลยอะ
ทุกคนเลยเจ็ดคนเขาเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีเจ็ดคน
มีรัฐมนตรีคมนาคมมีรัฐมนตรี
อันนี้เป็นร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้า
กระทรวงมหาดไทยเสนอเข้าไปภูมิใจไทยบอกว่าอ๋อจริงก็ติดภารกิจแหละ
แต่ว่าหลักก็คือไม่เห็นด้วยกับร่างอันนี้

ที่บอกว่าโรงเรียนประจำจังหวัดสีเหลืองแดงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยหลายคนก็บอกว่ามันเป็นกรณีเรื่องของอะไรคือในโลกออนไลน์อะค่ะมีนักเรียนออกมาแฉคุณครูรายหนึ่ง
เสื่อมมากทีเดียวทั้งการทักแชทไปคุกคามทางเพศ
หาเด็กนักเรียนหญิงแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
วิธีการลงโทษนักเรียนหญิงที่ไม่ให้ใส่ที่บอกว่า
ไม่ได้ใส่เสื้อซับมาโรงเรียนด้วยการที่ให้นักเรียนชาย
มายืนจ้องหน้าอกของนักเรียนหญิงอะค่ะอืม
จากนี้ก็ยังมีการเผยแชทที่ผู้ปกครองของนักเรียนหญิง
ต่อว่าพฤติกรรมของคุณครูสาวรายนี้ค่ะ
ซึ่งคุณครูก็บอกว่ายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษนักเรียนหญิงไปแล้ว
นำตัวอย่างข้อความแชทจากคุณครูผู้ชายนะคะที่ส่งไปหานักเรียน
เรื่องแบบในธรรมนองว่าแบบชวนออกมาเจอกันสองคนได้ไหม
แล้วก็เป็นการคุกคำทางเพศที่บอกว่าระวังน้ำจุดใส่นะ
ซึ่งจริงในข้อความแชทมันเห็นเลยว่าเขียนว่าอะไรค่ะ
ทางทีมรายการโหนกระแสด้วยนะคะโดยให้ข้อมูลบอกว่าคุณครูชายรายนี้เนี่ย
และผู้บริหารเองก็รับรู้แต่เพิกเฉยต่อเรื่องดังกล่าว
ซึ่งจริงล่าสุดทางโรงเรียนโรงเรียนอุทัยวิทยาคมจังหวัดอุทัยธานี
เขามีการชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีประเด็นที่เกิดขึ้น
แล้วก็ที่ปรากฏบนสื่อออนไลน์ในวันที่แปดกุมภาพันธ์
บอกว่าโรงเรียนได้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการ
โดยคณะผู้บริหารคณะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาได้สืบหาข้อเท็จจริง
พร้อมทั้งทำความเข้าใจและขออภัยผู้ปกครองและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์นี้
และในวันที่แปดกุมภาพันธ์ คณะผู้บริหารหัวหน้าระดับชั้นและคุณครูที่ปรึกษา
ได้ไปพบครอบครัวของนักเรียนและนักเรียนที่บ้าน
เพื่อขออภัยอย่างเป็นทางการกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และอธิบายความจริงของเหตุการณ์ดังกล่าว
ซึ่งผู้ปกครองก็นักเรียนเนี่ยค่ะก็ยอมรับคำขอโทษและไม่ติดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะได้ทราบเจตนาความหวังดีของคุณครูที่ปรึกษาที่มีต่อนักเรียน
พร้อมทั้งมีการเสนอแนะนะคะแนวทางในการดูแลความช่วยเหลือนักเรียน

โรงเรียนเองเขาก็ออกมาขออภัยนะที่นี้
ทีนี้หลายคนเขาก็จะถามต่อว่า
อันนี้เป็นเรื่องของกรณีที่คุณครูสาวเนี่ย
คุณครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นสองทับห้าค่ะ
ก็คืออันนี้เขาก็มีการออกมาบอกว่าเรื่องนี้เข้าใจได้
แต่ในเรื่องของกรณีที่คุณครูผู้ชายล่ะ
ที่มีการแชทข้อความไปหานักเรียนหญิงอันนี้

คือตั้งแต่มีโซเชียลเรื่องแบบนี้ออกมาเยอะมาก การ ใช่
บางทีว่าพอมันดีมันคุยส่วนตัวได้อะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเขามีการควบคุมดูแลอะไรยังไง
เพราะว่าจริงพอมันมีประเด็นนี้ออกมาเนี่ย
คนก็ต้องไปตามเช็คว่าโรงเรียนนี้มันมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า

กระทั่งรุ่นพี่ที่จบไปแล้วบางทีก็มีกรณีเรื่องของแบบที่คุณครูส่งข้อความแชทไปหาแบบนี้อะไรอย่างนี้
ดังนั้นโรงเรียนก็ต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเรื่องมันเงียบไป
แล้วเขาก็พยายามที่จะแบบว่าแท็กกันบ่อย
ทวิตกันบ่อยจนกลายเป็นเรื่องขึ้นมา
แล้วก็มาจากติ๊กต๊อกของนักเรียนคนหนึ่งที่ออกมาพูดว่าโรงเรียนเนี่ยคุณครูมีการแบบทำแบบนี้
พอไม่ใส่เสื้อซับมาปุ๊บ ให้เพื่อนมาเพื่อนผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ดังนั้นถ้าสมมุติจะมีกรณีชี้แจงคุณครูกับทางโรงเรียนก็ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่าเป็นยังไง
เพราะว่าบางกระแสก็จะบอกว่าจริงแล้วคุณครูแบบไม่ได้พูดในลักษณะแบบนั้น
คุณครูก็เหมือนแบบว่าเนี่ยถามเพื่อนนักเรียนชายว่าเนี่ยเสื้อเขาไม่ได้ใส่เสื้อซับมาเห็นหรือเปล่า

มันก็ไม่ควรอยู่ดีเพราะว่าจริงถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอายเนอะ
คืออย่างน้อยครูก็บอกเองก็ได้ นั่นแหละมันมีวิธีการแนะนำแบบอื่นหรือตักเตือนแบบอื่น
วันนี้ออกไปแล้วไม่ไอไม่จาไม่แสบตาครับ

ต้องยอมรับว่ามันเกินค่ามาตรฐานจริงนะ
มันเกินคำว่าค่ามาตรฐานคำว่าเคยเกินค่ามาตรฐานให้เราท่องเอาไว้ว่า

ใช่คือมีผลกับสุขภาพมันมีผลต่อสุขภาพจริงเลย
วันนี้ทั้งหมดเลยฮะกรุงเทพมหานครประทุมธานีสมุทรสาคร
สมุทรปราการลบบุรีสระบุรีราชบุรีปราจินบุรีฉะเชิงเศร้า
ระยองแอนเดนเนี่ยไปที่ไหนรู้ไหม

จังหวัดที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยคือ
หนองคาย ว้ายก็ก็เกินแล้วเหรอคะ

แต่จริงก่อนหน้านี้ที่พี่บอกอากาศดี

เมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็อากาศก็สูงเกินมาตรการมาตรฐาน
คือตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะการเผาป่า

อย่างที่ตอนนี้ที่เห็นเผาเยอะอยู่อยู่ที่แม่ห้องศรอยู่ไหม

จากแม่ห้องศรเริ่มมาแล้วเห็นข่าวแล้ว
คือเขาแบบว่าเป็นอะไรที่แปลกที่วันนี้เราจะเตือนคุณเนี่ย
เราจะพูดถึงที่ไหนกรุงเทพกรุงเทพ

แต่วันนี้เราพูดถึงนครพนมเว้ย

เราพูดถึงอุบลราชธานีเรา
ที่คนไปซื้อที่ดินหนีกันเนี่ย

ปราจินบุรีราชบุรีสระบุรี

เกินค่ามาตรฐานเนี่ยห้าสิบเอ็ดพื้นที่ทั่วกรุงเทพ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบหก

คุณภาพอากาศส่วนใหญ่เนี่ย

ค่ะเนี่ย

นั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่กินไอ
หายใจลำบากระคายเคืองตา

เช็คดูเดี๋ยวถ้าใครทันเนื้อเพลงเนี้ย
จริง อย่าออกเลย

ไม่ได้ ไม่ได้จริง
แล้วคนที่ต้องเตือน

สิ่งที่คุณจะต้องเตือนคือถ้าคุณมีโรคภูมิแพ้

หรือผู้ใหญ่อายุเยอะอย่างนี้

ยังไม่ควรจะออกไปนอกบ้านเลยนะฮะ

เพชรพลอยขวาท่อนสุ่ง

พูดถึงเพชรพลอยขวาท่อนซุงกันเยอะแยะ
คือเอาง่ายคือชายหนุ่มพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งเนี่ย
เขาก็แบบเหมือนแบบว่ามีเหตุการณ์คุณดูนี่
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์
ที่กลุ่มคนเนี่ยกำลังมีปากเสียงกันพร้อมกับว่าตนเองเนี่ยกำลังนั่งทานข้าวอยู่
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาขอชนแก้วด้วยแต่ก็ปฏิเสธไป
สักพักผู้ชายคนดังกล่าวเดินกลับไปที่โต๊ะ
แล้วก็นำน้ำเนี่ยมาราดสาด
พอตั้งสติได้ปั๊บ

แต่เมื่อกี้จังหวะขาขวาขาแรกนี่ ป้าบเลยอะ นี่ไปแล้ว
นี่จังหวะนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจังหวะขา

จังหวะใช่ท่าใช่เลยอะ ชกด้วยนั่น นู่น
ปรากฏว่าตอนที่นางเอาน้ำมาลาดหัวเราอะ

ก็คงจะไม่กล้าสู้กลับใช่ไหมถูกต้องไหมอากล้าไหมเราเป็นผู้ชาย แต่เล่นผิดคนไง
นี่คือนักมวยค่ะ นางเป็นนักมวยมาก่อน
ก็เลยโดนไปเล็กน้อยตอนนี้ก็ไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจตามเรื่องไวมากค่ะ ไปฟังเสียงก่อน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
ถูกแจ้งข้อข้อเก่าหาด้วยนะตอนนี้ทะเลาะวิวาสและทำร้ายร่างกาย อืม เนี่ยไม่ชนด้วยเอาน้ำมาราดหัว ไม่แต่ก็ไม่น่ารักนะ
คือเขาไม่ชนด้วยก็ต้องเอาน้ำไปลาดเขาเหรอ อืมเขาก็บอกอย่าไปทำกับใครอีก
นึกออกปะล่ะว่าวันนี้คือเขาก็ คือในที่สุดแล้วทั้งคู่โดนปรับคนละหนึ่งพันบาท
ค่ะ อุ้ย นะฮะเขาก็

ซึ่งดีกีของนางเนี่ยเป็นถึงนักมวย นะฮะเขาเป็นนักมวยเลยล่ะ
คือวันนี้นางก็แบบว่าโชว์แม่ไม้มวยไทยแล้วล่ะ แน่นมากอะ
เสียงเตะอะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยผู้ชายโกรธที่ไปชนเหล้าด้วยแล้วไม่ยอม
ไม่ยอมชนกับเขาก็เลยเอาน้ำไปสาดเขา

ถ้าเตะแรกอันแรกถีบไปปลายก่อนนะอัน

นี่เขาต่อยมวยฉันออกแต่ต่อยมวยเป็นกายภาพบำบัดลูก

อะไรนะ ไม่มีฉายาฉันต่อยมวยเพื่อให้กายภาพบำบัดลูก
น้องเขาเป็นรู้สึกจะอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ชาญสิน
ฉายาอะไรแม่ฉายานางคืออะไรนะ

อยากจะถามคู่กรณีว่าทำไมเพื่อทำทำไมเพื่ออะไรถ้า
จะขอโทษก็ไม่ลบคลิปให้นะก็จะโพสต์ไว้ประจานแบบนี้แหละ

ก็ไม่ควรทำแบบนี้กับผู้หญิงต่อให้ไม่ใช่ตัวเองก็
ใครโดนก็อายถูกต้องไหมเอาเบียร์มาลาดหัวใครโดนก็อาย

เพราะอายุแทบจะเป็นรุ่นพ่อเราอยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้น นะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเนื่องจากเขาบอกเขาเป็นคนที่แต่งตัวแรงนางบอกนางเป็นคนแต่งตัวแรง
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำกริยาเออแซวผู้หญิงแบบไม่ให้เกียรติตั้งแต่เขาบอกว่าเรื่องเลยเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่นางเนี่ยเดินเข้าไปที่ร้าน กลุ่มคนก็พูดคุกคามทำนองว่ามานั่งตรงนี้สิน้อง มานั่งตรงนี้ไหมนั่นนะเอาจริงเพื่อนก็ไม่ใช่คนรู้จักก็ไม่ใช่ ตนก็มองแรงไปรอบหนึ่งแล้วอืมอืม อืม
แล้วก็นั่งไปที่โต๊ะคู่กรณีก็ยังไม่ยอมจบถือแก้วมาหาขอชนได้ไหม
ผู้ชายเดินไปบอกขอชนได้ไหมตนก็บอกว่าไม่ชนจะกินข้าว
เราเขาก็ดูอึ้งไปนะ
ว่าอย่างนั้นไปยืนสักพักหนึ่งจนเพื่อนเขากลับหมดแล้ว
ยังไม่ละลดละเลิก
เขาก็เข้ามาทางข้างหลังแล้วค่อยเทน้ำใส่หัวตน
โดยไม่พูดอะไรแต่ทำสีหน้ายิ้มเย้ย

ทางด้านสุกเกษม จี พี จี พี พี เรือใบไก่มุกบอก
วันเกิดเหตุพวกตนไม่ได้อยู่ด้วยแต่วันนี้หัวหน้าค่ายก็คือค่ายมวยนะ

โอ้แม่นี่ขนาดใส่กระโปรงแม่ถ้าก็ใส่กางเกงนะ
ใช่ไหม สรุปนางเป็นนักมวย อย่างที่บอกว่า นางไม่ธรรมดานางเป็นเท ก้านคอแน่นอนเลยแม่ ดูท่าเตะ
นเนอร์นางเป็นหนึ่งนางเป็นเทรนเนอร์สอนมวย
เนี่ยแหละแล้วก็มีนักมวยเป็นอาชีพที่เมื่อกี้เธอถามฉันน่ะเหรอฉายานางมีนะ ที่เมื่อกี้ฉันพูดไปขวาท่อนสูง ค่ะ ขวาท่อน เพชรพลอยปะ หรือแพรพลอยมกรุงเทพทน เคยต่อยมวยเนี่ยนะเด็กคน
นะห้าสิบไฟล์ เคยต่อยมวยมาเนี่ย เป็นนักมวยอาชีพด้วย
ไฟล์ชนะเนี่ยสี่สิบไฟล์ ห้าสิบไฟล์นางแพ้อยู่แค่สิบไฟล์
ผ่านการชกเยาวชนคัดภาคแห่งชาติ
พันห้าร้อยหกเหรียญทองค่ะ เยาวชนจังหวัดค่ะ โอ้โห

แล้วก็นางก็ได้ทั้งเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติ
มีการเหรียญทองกีฬาแห่งชาติ
นางได้เหรียญมาเยอะแยะไปหมด

เพราะว่านางไปอยู่ถึงไปแข่งขันถึงกีฬา
มหาวิทยาลัยโลกอะแองจี้ชกมวยอะ

แล้วนางก็ได้เหรียญเงินกีฬาระดับมหาวิทยาลัยมาด้วย

เพราะเอิญจังหวะเปิดประตูบ้านจะขึ้นรถโรงเรียน

เขาก็พยายามตามหากันอยู่พักนึงหาไม่เจอ
จนกระทั่งไปเห็นว่าเนี่ยค่ะ
ตรงข้ามเขามาบอกว่าแมวคุณอะ

ปีนทั้งสองคันคันสีดำนี่ป้ายแดง
ใช่แล้วประเด็นคือพอปีนปุ๊บมันจะมีรอยขนแมวคือรอยเล็บมันอะ
เป็นรอยขวนเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยมาเรียกร้องค่าเสียหาย
ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ร้องบอกว่าแสนนึงคันสีเหลืองอะ
เพราะเขาแรปสติ๊กเกอร์มันเสียหายเขาต้องไปแรปใหม่ทำอะไรใหม่
ฝั่งบ้านนั้นก็บอกว่าจริงเขายินดีจ่ายถ้ามันเกิดความเสียหายจากแมวเขานะ
แต่แสนนึงเลยเหรอมันเยอะไปไหมแล้วตอนที่เขาไปดูความเสียหายที่รถทั้งสองคันอะ
เขาบอกว่าเห็นแต่รอยเท้าแมวเปื้อนดินนะ ไม่เห็นแบบพวกรอยที่ว่าแบบมันเป็นร่องเป็นรอยเนี่ย
มันเกิดจากการใช้งานหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าคันโลตัสสีเหลืองเนี่ยค่ะ
ที่เรียกแสนนึงใช่ไหมคะคันนี้ไม่ได้เป็นมือหนึ่งเป็นมือสอง
แล้วเจ้าของบ้านที่ซื้อคันนี้มาเนี่ยเป็นมือสองที่เขาเป็นเป็นมือสี่ใช้คำนี้ละกัน
เป็นมือที่สี่แล้วในการครอบครองรถก็เลยคิดว่ามันมีร่องรอยมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
มันมีร่องรอยจากการใช้งานอยู่แล้วไหมไม่ใช่จับแมวหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันฟ้องร้องถึงศาลศาลชั้นต้นเนี่ยเขาก็ตัดสินแล้วนะคะว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์ทางฝั่งเจ้าของแมวอุทธรณ์อยู่
คือข้อหาที่เขาโดนเนี่ยคือปล่อยสัตว์ดุร้ายเที่ยวตามลำพัง
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย สัตว์ดุ
ซึ่งในช่วงระหว่างสารชั้นต้นจริงแล้วเขามีข้อมูลเพิ่มเติมมาบอกว่า
สารนัดไกล่เกลี่ยกันสองครั้งคู่กรณีคือเจ้าของรถอะ
ไม่มาจนกระทั่งครั้งล่าสุดมาเจอกันปรากฏตกลงกันได้เออไม่เอาความแล้วเออไม่เอาเงินแล้วแต่พอกลับไปบ้านอันนี้เป็นเป็นคำคำเล่าของเจ้าของแมวนะคะ พอกลับไปที่บ้านเขาบอกว่าเหมือนไปคุยกันว่าเออให้โอนมาให้เขาห้าหมื่น เหมือนแบบตกลงกันเองอืม
ไม่ได้ต่อหน้าตำรวจอะไรอย่างเงี้ยทางเขาก็เลยไม่ได้โอนกัน
สรุปว่าณตอนนี้คดีเนี่ยมันยังอยู่ที่อุทธรณ์

ของคุณสรยุทธ์เป็นคนลงข้อมูลนี้ไว้
แล้วเขาบอกว่าติดต่อไปทางฝั่งเจ้าของรถแล้ว
แต่ว่ายังยังให้ข้อมูลไม่ได้

ทนายบอกว่าอย่าเพิ่งออกมาให้รายละเอียดตอนนี้

เพราะว่าคือเรื่องนี้พอมันถึงศาลแล้วเนี่ย

ก็เดี๋ยวต้องรอฟังสองฝ่ายชี้แจงว่า

คือถ้าในแง่ของกฎหมายเขาก็บอกว่า
ถ้ามันมีข้อเสียหายความเสียหายตามจริง

เพราะถือว่าคุณไม่ดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดี
ปล่อยออกมาทำให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหาย
แต่เรื่องราคงราคาอะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวต้องรอดู
เพราะว่าพอมันอยู่ในชั้นศาลเราก็พูดอะไรมากไม่ได้

ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

คุณไอ้อ้ำเนี่ยบางทีก็แบบว่านางก็ชอบช่วยคนนี่แหละ

คือเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับแหก

เขาบอกตอนนี้ป่วยหนักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย

แล้วก็เพิ่งเสียพี่ชายไปโดยทางด้านพี่ชายก็ได้ฝากให้พี่บินบรือฤทธิ์เนี่ย

คุณบินที่ช่วยพี่พลแล้วเนี่ยก็ได้ยินมาว่าคุณอ้ำเนี่ย
ได้ยื่นมือมาช่วยพี่พลแบบเงียบอยู่ด้วย
ซึ่งก็ได้ติดต่อมายังทางบ้านสุขสุดท้าย
พร้อมฝากฝังให้ช่วยดูแลเป็นอย่างดี
ซึ่งทั้งคู่ก็เคยมีผลงานด้วยกันในทันกามเทพ
ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เขาว่าอย่างนั้น
นางก็อย่างตอนป้าแมวนางก็ช่วยเนอะพี่อ้ำอะ
แต่ฉันว่าเนี่ยไอ้บ้านศุกร์สุดท้ายเนี่ย
บางทีมันเป็นโปรเจคที่ดีนะถ้าใครไปทำต่อคือ
เหมือนกับเนี่ยบางทีคนเมื่อก่อน

มีแม่มีคนคอยดูแลแล้ววันหนึ่ง
คนที่เคยดูแลเขาจากไปซะก่อนตัวเขาอีก
ก็จะไม่มีคนดูแลบ้านสุขสุดท้ายนี้
ถ้ามะดำจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่จะคอย
คอยเลี้ยงดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสุขสุดท้าย
อืม
ไปดูเรื่องของหนุ่มคนนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็
โดนแซวบอกว่าเป็นโสดอยู่คนเดียว
หลังจากที่แก๊งคนดีที่ไหน จริงนี้นะ
พร้อมหน้าพร้อมตาแต่คุณเกรสเป็นคนเดียวที่นั่งอยู่คนเดียวเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดคุณแม่กุ้งของหนุ่มเกรท
เขามีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ห้างทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้งระบุข้อความบอกว่า
ประกาศตามหาลูกสะพ้ายจ้าคุณแม่บอกนะ
เปิดรับสมัครลูกสะพ้ายคนโตค่ะ
ใครได้ใจลูกชายแม่กุ้งรับเซตนี้ไปเลย
สร้อยคอสร้อยคอยี่สิบบาทสร้อยข้อมือ
ที่มันเป็นแบบตุ้งติ้งถุงทองลงยาเนี่ยสิบบาทพร้อม
ข้อมือแพร่อีกสิบบาทค่ะ
งานนี้ก็มีสาวแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลย
คุณแม่ถึงขนาดกับต้องตามหาลูกสะพ้ายแล้วนะ
ช่วยแบบว่าใครก็ได้ที่ได้ใจลูกชายของแม่กุ้งไป
คุณแม่ให้เซ็ตคอปโบเมื่อกี้ไปเลยนะคะ
คนแรกที่มาแนะนำตัวกับแม่กุ้ง

ใช่แอบมิ้นแอบเห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกัน

ผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม
ชื่อว่าแจ็คกี้ชาคลินมูน

มีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ปกติเป็นคนชอบ

มากๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้านอะไรก็คือ ขายได้หมดเลยค่ะ ขายของ เก่ง
ถนัดในเรื่องของการขายอย่างยิ่ง
และปกติก็เป็นคนที่ชอบใส่ทองแบบนี้มากๆอยู่แล้ว

เอ่อวอนแม่พิจารณาด้วยนะคะ อุ้ย

อยากจะไปฟังคุณแม่กุ้งว่าคุณแม่กุ้งว่ายังไงคะ

แล้วก็ผิวแบบนี้อะไรอย่างนี้ลักษณะแบบนี้

ก็คนก็พยายามจับคู่อยู่
คนที่นางผิดหวังมาก็เนี่ยสบายพี่เกรทนั่นแหละ

แต่หุ่นแบบนี้เลยหน้าแบบนี้เลย

ดูซิว่าชุดทองชุดเมื่อสักครู่นี้จะตกไปเป็นของใคร

อีกหนึ่งข่าวคนส่งให้กำลังใจกันเยอะมาก
สำหรับคุณเบลล่าที่ออกมาประกาศบอกว่าติดโควิดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็คือพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัว
ก็ออกมาเหมือนกับเลื่อนคิวงานทุกอย่าง
ตารางออกไปในช่วงระหว่างการรักษาตัว

ขอโทษทุกคนจริงที่ทำให้เกิดผลกระทบ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วย
แล้วก็ความห่วงใยด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งคุณเบลล่าบอกว่ามีการแจ้งเรื่องตารางงาน

มีคนแอบไปส่องว่าอุ๊ยพี่หมื่นโป๊ป
สู้นะอเจ้าพี่จะรออเจ้ากลับมา

แต่คนแห่ให้กำลังใจกันเยอะแต่คนก็โฟกัสอันนี้แหละ อันนี้แหละ

โป๊ปกว่าจะลงโซชงโซเชียลได้นี่ก็ยากอยู่นะ
จริงเหรอแต่กับเบลล่านี่ขยันคอมเมนต์ตลอด

อาจจะเปิดกล้องเนาะเล่นละครด้วยกัน

ภาคต่อ ภาคต่อจาก เอานี่เขายังไม่ได้เปิดกล้องเหรอคะ

หนังก็เสร็จแล้วแม่ เหลือแต่ละครต่อเลย

ใช่ละครต่อ อู้แต่ก็หลายปีแล้วนะ นานมากเหมือนกันค่ะแต่กระแสยังอยู่เลย อืม ไปค่ะ เดี๋ยวกลับกันพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ฝ่ายชายเนี่ย มูฟออน ไวควงสาวผมสั้นเที่ยวภูเก็ตซึ่งชาวเน็ตหลายต่อหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่คุณเวียสุกลวัฒน์นะคะ
ต่อมาในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพของทั้งคู่เนี่ยกำลังนั่งทานอาหารร่วมโต๊ะกัน
ข้อความบอกว่าขอบคุณคุณเวียคุณนัทพระเอกนักแสดงดาราช่องเจ็ดและทีมงานมากนะคะ
ที่เลือกมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในฟาร์มถึงสองวันใดคือน่ารักมากมาเที่ยวพักผ่อนและเก็บภาพถ่ายทำรายการ
ฝากติดตามกันนะคะทุกคนงานนี้ชาวเน็ตหลายคนก็เดาไปว่าเอ๊ะผู้หญิงผมสั้นเนี่ยอาจจะเป็นทีมงานหรือเปล่า
จากก่อนหน้านี้บอกว่าสาวผมสั้นนี่เป็นสาวคนใหม่ของคุณเวียหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ที่ร้านเขาออกมาบอกเป็นแบบทีมงานมาถ่ายรายการด้วยใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะจากนี้ถ้าพี่เวียไปไหนก็สงสารกันนะ
แต่เขาก็ไม่เคยปิดเพราะเขาบอกเขามีคนคุยอยู่
แต่เขาบอกว่าจากนี้ไปถ้าเกิดเจอก็คือเขาก็มีคนคุยเขาก็ยอมรับ
แต่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปอย่างนั้นก็เดี๋ยวคนก็บอกว่านี่อีก แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครไง
หมายว่าคนตอนนี้คงต้องรอไปถ่ายภาพหรือแบบเจอพี่เวียก็สงสารเลยนะ
กลายเป็นว่าบางทีไปไม่รู้ว่าเป็นแบบทีมงานหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครกันแน่
จะได้แบบสิ้นข้อสงสัยใช่ไหม
พรุ่งนี้ก่อนกรบทรงชาติเรากลับมาเจอกันมิ้นจ๋า
ขอบพระคุณมิ้นมาก พรุ่งนี้ก่อนเคารพธงชาติขอบคุณนะคะ สวัสดี
กลับมาเจอกันครับไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดี